คุณผู้ชมไปอีกหนึ่งที่จังหวัดราชบุรีงานนี้เละเทะเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
โอ้เละเทะไหมคุณ เหตุการณ์ในภาพนี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าร้านขายกาแฟโบราณนะคะอยู่ที่ตลาดปากท่อหมู่หนึ่งตำบลปากท่ออำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี ก็จะเห็นว่ารถเก๋งสีส้มคันหนึ่ง จริง อืม

จู่ๆก็ขับเข้ามาพุ่งชนที่หน้าร้านข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย ซึ่งรถเก๋งคันนี้กระจกหน้ารถเขียนว่า วัดวันดาว กระจกหลังรถเขียนว่า รถพระ ครับ ฮะ ว่า เฮ้ย
หมายเลขทะเบียนหกกไก่วแหวนหนึ่งหกศูนย์หกกทม นี่
คุณพระต้องต้องช่วยคุณพระอันนี้
เพราะว่าพระภิกษุทั้งสองรูปได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
โดยเป็นคนขับรถด้วยนะคะ
คนขับรถก็คือพระนิคมจันทิพย์อายุเจ็ดสิบเก้าปี
อันนี้คือสีรถพระใช่ไหมใช่ไหมอ๋อแล้วก็พระท่านเนี่ยบวชอยู่ที่วัดวันดาว
ตำบลวันดาวอำเภอปากท่อท่านได้ให้การบอกว่าขับรถมาจากวัดเพื่อที่จะไปร้านขายยาในตลาดปากท่อ
แล้วก็ขับย้อนสอนเข้ามาเจอรถเก๋งคันหนึ่งจอดอยู่ทำให้รถเนี่ยเสียหลักก็เลยพุ่งชนกับเก๋งอีกคันหนึ่ง
ในส่วนของเจ้าของร้านกาแฟค่ะชื่อว่านางลิ้นจี่อายุห้าสิบเอ็ดปีบอกว่า
โชคดีนะโชคดีมากเลยที่ช่วงเวลาเกิดเหตุ
เขาไม่ได้ยืนอยู่หน้าร้านอะคุณแล้วเนี่ย
ที่เห็นตะเกียคืออะไรถังแก๊ส
หวาดเสียวมากชนเข้าไปตรงถังแก๊สเลยอะ
เขาบอกว่าเขาโชคดีที่ว่าเขาไม่ได้อยู่ที่ร้านเขาออกมาซื้อผลไม้
ร้านข้างไม่งั้นปกติเขาจะต้องยืนอยู่หน้าร้าน
ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสพปากท่อ
เก็บข้อมูลทั้งหมดแล้วนะคะนิมนต์พระทั้งสองรูป
เชิญนะครับเชิญนิมนต์ท่านนะคะแล้วก็ผู้เสียหายทั้งหมด
ไปสรุปเรื่องของค่าเสียหายและสอบสวนหาข้อเท็จจริง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะอุ้ยหวาดเสียวตรงนี้แหละ
นั่นแหละพุ่งชนเข้าไปที่ร้านขายกาแฟ
แล้วร้านขายกาแฟเขาจะมีแก๊สต้มน้ำอะเนาะ โหยนิดเดียว
เรื่องของอุบัติเหตุนะนิดเดียวจริงนะ ค่ะ